มาต่อกันที่เรื่องของจิตอาสานะคะ
นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ
เขาทำความดีนะคะจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ

ด้วยการเป็นครูพิเศษสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษามลายูนะคะ
ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนตาดีกาค่ะ
ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ
กลุ่มนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ
มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นำโดยนายชารีฟ ภัควันนะคะ

ใช้เวลาว่างในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ออกไปสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษามาลายูนะคะ
ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนตาดีกา
ในพื้นที่บ้านบือราเป๊ะตำบลโคเคียนนะคะ
นายชารีฟบอกว่าทุกคนในกลุ่มนะคะ
ก็ต้องการสร้างประโยชน์ให้กับสังคม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนที่ด้อยโอกาส

เพื่อช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจให้กับเด็กนักเรียนค่ะ
ไปฟังเสียงของจิตอาสากันหน่อยค่ะ เหตุผลที่เลือกโรงเรียนตาริกาก็คือหนึ่งการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยยังมี
น้อยมากครับ แล้วก็เนื่องจากว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนศาสนา แล้วก็ด้วยด้วยพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยผู้คนจะเน้นเรื่องศาสนาเป็นหลักครับ ทางทีมงานก็เลยเห็นเห็นว่าจุดนี้เนี่ยมันสามารถเป็นประโยชน์ สามารถที่จะทำอะไรให้กับสังคมได้ ทางทีมงานจึงได้มองเห็นว่ายิ่งยิ่งจากการขาดการสนับสนุนจากภาครัฐที่มันค่อนข้างจะ เหมือนกับ ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเต็มที่มากนัก

เป็นโรงเรียนสอนศาสนาให้กับชุมชน

จะพยายามทำอย่างไรให้โรงเรียนที่อยู่ใน
ที่ในที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้เนี่ย

ที่ทำก็เป็นการสอนภาษาอังกฤษ

เป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับน้องเขา
ในการคิดว่าใช้ภาษาใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย

กลัวที่จะใช้มันผิดบ้างกลัวที่จะอะไรบ้าง
แต่น้องเขาไม่กลัวที่จะไม่ได้ใช้
ไม่เฉพาะเด็กหรอกนะที่กลัว
กลัวว่าจะพูดแล้วผิดบ้างผู้ใหญ่นี่แหละ

อย่าไปกลัวนะคะการใช้ภาษาอังกฤษฝึกใช้และจะเป็นประโยชน์นะคะ
ก็เป็นเสียงของจิตอาสาเป็นความคิดที่ดีจากน้องนักศึกษา
สำหรับการเรียนการสอนของกลุ่มนี้นะคะ
ก็จะมีมาตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็จะดำเนินไปเรื่อยเลยสองเดือน
ด้วยกันไปสิ้นสุดที่วันที่เจ็ดธันวาคมนี้สองเดือนนะคะ
โดยจะสอนทั้งการพูดการทักทายการอ่านการปูพื้น
ภาษาอังกฤษให้ใหม่หมดเลยนะคะ
สำหรับเด็กห้าสิบคนซึ่งถือว่าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ
จะต้องมีความกล้าแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเด็กนักเรียน
นี่สำคัญมากนะคะสำหรับเรื่องของภาษา

จะได้ไม่เคอะเขินนะคะจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
แม้ว่าเราจะเป็นโรงเรียนที่ไม่มีโอกาสนะคะ
แต่ว่าน้องกลุ่มนี้ก็หยิบยื่นโอกาสให้ค่ะ